ดูดิชีวิตพวกกูเนี่ย มึงยังจะอยากให้กูนี่เป็นคนดีของมึง
มึงต้องเป็นแบบอย่างที่ดีใครบอกมึงใครสั่งใครสอนมึง

มึงยังเป็นคนดีให้กับพ่อแม่มึงไม่ได้ แล้วกูจะเป็นคนดีให้กับมึงได้ยังไง
เพราะฉะนั้นแล้วมึงก็ต้องเป็นคนดีให้กูก่อนแล้วกูจะทำตามมึง
ตอนนี้คนเขามองว่าเราเป็นศิลปินควรเป็นตัวอย่างในการวางตัว
ใช้คำพูดดีอะไรอย่างนี้
คือการดาน้อมรับในทุกๆคำที่แนะนำการดามานะคะ
ที่บอกว่าทำไมถึงพูดแบบนั้นทำไมถึงพูดแบบนี้
ทำไมพูดไม่เพราะทำไมพูดขวานผ่าซากหรือก็หยาบคาย
เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีแก่เยาวชนหรือสังคม
มาดูให้ปิดทิ้งแล้วไม่ต้องฟัง
และให้ติดตามการดาในในสิ่งที่ ที่ดีทางด้านดีอะค่ะ
ทางด้านลบก็ไม่ต้องติดตามค่ะดาวจะบอกเสมอว่า
ที่กันดามาเป็นศิลปินเนี่ย กันดาอยากให้ทุกคนติดตามเพราะผลงาน
ไม่ได้ติดตามเพราะนิสัยของการดา
ซึ่งกันดาก็เป็นเด็กกระโปโลเด็กทั่วไปที่หนู
หนูเป็นเด็กต่างจังหวัดอะพี่หนูก็พูดในภาษาของหนูอะ
ซึ่งหนูก็ไม่รู้ จะหนูไม่หนูหนูพูดไม่เพราะอะค่ะ
ต่อให้หนูเฟคตัวเองว่าหนูพูดเพราะไหนมันก็หลุดอะพี่มันหลุดอะ
มันหลุดไปเลยเราเป็นตัวเราเองอะพี่ก็แบบมึงกูอีนั่นอีนี่
เฮ้ย ตามสไตล์ที่หนูเป็นอะซึ่งใครหลาย ๆ คนเขาจะรู้มากๆ
ว่าสไตล์ไลฟ์สดการขายของของหนู character ในตัวหนูเนี่ยจะเป็นแบบไหน
หนูขอโทษจริงที่บางคนรับไม่ได้ไม่เคยเห็นในมุมนี้ของหนู
ไม่เคยรู้ว่าการขายของหนูมันเป็นแบบนี้ แต่บางครั้งหนูไม่ได้เป็นคนหยาบคายแบบนี้ตลอด
แต่คนทำให้หนูต้องเสียความรู้สึก ด่าพ่อด่าแม่ ด่าไปถึงชาติตระกูล
จะเลิกติดตามไม่เป็นไร แต่คุณมาโกงเราโดยการที่คุณเอาของไปแล้วคุณไม่จ่ายตังค์แล้วคุณมาเร่งให้เราต้องสั่งของให้ลูกค้าหนูบอก
มีคนเดียว มีหลายคนมากๆ ถ้าคุณรอได้เราส่งอยู่แล้วเรารับประกันสินค้าของสินค้าชำรุด
เรา คืนเงินหรือไม่ก็ตอบแทนด้วยสินค้าเหมือนเดิม ค่ะ
ด้านดีของหนูที่ หนูออกมาทำมาหากิน แล้ว ช่วยเหลือครอบครัว
ไอ้ด้านที่แย่ของหนูพูดไม่เพราะนิสัยไม่ดีหยาบคาย
ไม่ต้องไปติดตามถ้าถ้ารับไม่ได้คือแบบ
ต่อจากนี้ไปหนูไม่รู้หนูต้องมานั่งพูดเพราะมันไม่ใช่ตัวหนูอีกแหละ
หนูไม่อยากมานั่งแบบเฟคให้คนดูอะ
ถ้าอันไหนที่เป็นอารมณ์หนูด่าไปแล้วมันไม่รุนแรงมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูก็จะเผาๆลงที่ในการที่แบบไม่ด่าพ่อล่อแม่ใครไม่ไม่ไปดูถูกใคร
แต่ว่าหนูก็ไม่ได้ดูถูกใครนะคะเพราะว่า พี่หนูพูดในเชิงหนูอะเนาะ
แต่หนูก็เข้าใจนะคะคนที่ ไม่รักหนูแล้วอะ

หนูก็อยากจะให้ติดตามที่ผลงานแล้วก็ทางด้านดีที่หนูทำงาน
เลี้ยงครอบครัว อดทนและขยันอะไรเงี้ย
แต่ไม่อยากให้มาติดตามอย่างนั้นเลยค่ะที่พูดจาหยาบคายอะไรอย่างเงี้ย ถ้า
ถ้าต่อไปหนูเผาได้หนูหนูเบานะคะ
หนูเบาเพราะว่ามันก็เป็นดาบสองคมต่อตัวเรา
หนูไม่รู้ว่าอนาคตหนูจะได้เป็นนักร้องต่อหรือเปล่า
หรือหนูจะไปทำงานวงการบันเทิงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
แต่มันก็สามารถที่จะเอาตรงนี้ไปปรับใช้ในสังคมต่างที่หนูจะไปอยู่ได้
ซึ่งมันก็จริง แต่หนูบอกไว้เลยว่าหนูเป็นคนที่มีเหตุผลมากๆค่ะ
หนูอยากให้ทุกคนเห็นใจ หนูไม่ใช่คนรวย
กว่าจะลงทุนขายมะขามได้